โอ้โหแล้วยังจะพาไปทานกันต่อเนื่องเลยนะ
ถ้าหิวเดี๋ยวพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันหน่อยค่ะ

แต่ว่าไปร้านนี้เลยที่จังหวัดชายนาฏ
ร้านนี้นะคะราคาไม่แพง
และที่สำคัญให้เครื่องแน่นเวอร์
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี้นะคะกำลังลวกเส้นอยู่เลยนี่
มีทั้งถั่วงอกผักบุ้งนะคะหมูลูกชิ้นโอ้แน่นชามไปหมดเลยคุณ
ประหยัดเงินในกระเป๋าของลูกค้ามาก
เพราะว่าชามนี้ขายเพียงแค่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ

เรียกได้ว่าเหมาะสมกับยุคนี้มากเลยนะ
ที่แบบอาหารหรือว่าอะไรก็แพงไปหมด
แต่ว่าชามนี้ไม่ได้เล็กนะคะ
ดีต่อใจมากคุณคะ แน่นจริงชามใหญ่ด้วยนะคะ โอ้มาแน่นเลย
แล้วก็ทุกคนสามารถทานชามเดียวก็อิ่มได้นะถ้าไม่อิ่มก็เบิ้ลสองชามสามสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ ที่สำคัญก็คือร้านนี้เขาจะมีผักเคียงแบบนี้ให้ ทานฟรีด้วย โอ้
อันนี้ชอบมากเลยเวลาไปทานตรงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
ควรจะต้องมีผักสด ถั่วงอก เคียงใบโหระพา ถั่วงอกสดแบบนี้นะคะ
นี่ร้านนี้มีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชัยนาธค่ะ
เปิดให้บริการได้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นแต่ว่าด้วยความที่รสชาติอร่อยกลมกล่อมราคาถูก
ก็เลยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจบอกต่อกันปากต่อปากแล้วก็มาทดสอบความอร่อยด้วยตัวเองนะคะ
ด้านเจ้าของร้านค่ะเขาบอกว่าจุดเด่นของร้านของเขาก็คือน้ำซุปที่มันกลมกล่อมค่ะคุณ
แล้วก็ใช้วัตถุดิบสดใหม่เสมอเลย
อยากท้าให้ผู้ที่เดินทางมาจังหวัดชัยนาทลองพิสูจน์ชิมก๋วยเตี๋ยวเรือในราคายุติธรรมค่ะ
ด้วยช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้ครับคือมันไม่ค่อยดีเราก็เลยอยากจะมาโปรโมทในการขาย สิบห้า บาท
ก็คือในปริมาณที่เพียงพอตอบสนองกับให้ลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ที่สามารถทานได้ไม่ว่าเป็นเด็กนักเรียนหรือว่าไม่ว่า คนโตหรือผู้ใหญ่ครับ
ผลตอบรับก็คือดีครับที่คนมากินเยอะมากครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะแวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชัยนาฏร้านนี้นะคะ
ก็แวะไปได้เลยเพราะว่าร้านนี้เปิดบริการทุกวัน
ตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าของจะหมดค่ะ
ร้านนี้นะคะอยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงแขวงการทางชัยนาธอำเภอเมืองนะคะ

เอาล่ะก็รีบไปทานกันนะเดี๋ยวของจะหมด
ใช่เปิดสิบโมงเนี่ยเที่ยงน่าจะคนเยอะแหละ

แล้วคนหนึ่งผมเชื่อเลยว่าชามเดียวไม่พอแล้ว

ไม่ต้องไปร้านสเต็กแล้วไปร้านนี้ก็ได้เจอเนื้อคู่เหมือนกันนะ